เริ่มกันที่คู่รักคู่หวานในวงการบันเทิงนะคะ

ก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้มีเว็บเพจเว็บหนึ่ง
เขาเปิดประเด็นออกมานะคะว่ามีดาราสาวเป็นนางเอกสาวคนนึงเนี่ยค่ะ

ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าพาดพิงไปถึงจุ๋ยวรัทยา
ทีนี้คู่รักนักแสดงเขาก็เลยไปแจ้งความเอาผิดนะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะทั้งคู่เนี่ยเดินทางไปร่วมงานที่วัดท่าไม้นะคะ
เพื่อไปร่วมพิธีทำบุญฉลองถวายอาคารปฏิบัติธรรม

แล้วก็สองคู่หวานพุทธจุ๋ยแล้วก็พีเคโยเกิร์ตนะคะ

ซึ่งท่านเจ้าคุณพระยานวิกรมนะคะอุเทนสิริสาโร ก็เป็นประธานนะคะ
แล้วก็ในวันนี้นะคะก็มีประชาชนเยอะแยะมากมายนะคะ
ที่มีจิตศรัทธาเดินทางไปร่วมงานบุญกันเยอะแยะเลย
โดยเหล่าคนดังค่ะร่วมนั่งเสลี่ยงหลังช้างร่วมขบวนม้า
ขบวนเชิดสิงโตแห่รอบอาคารปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งใหญ่
ขณะที่คู่รักนะคะพุทธพุทธิชัยแล้วก็จุ๋ยวรัทยา

หลังเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะคะเดินทางไปแจ้งความเอาผิดเว็บไซต์
กุข่าวลือและแชร์บทสนทนาไลน์ของปลอม
ที่กล่าวหาว่าเธอตั้งคันค่ะ
ทั้งนี้นะคะสื่อมวลชนได้มีการสอบถามไปยังนางเอกสาว
ได้ให้เหตุผลว่าพระอาจารย์ที่นับถือทักเธอนะคะ
ว่าไม่ควรพูดถึงเรื่องดังกล่าวแล้ว
และขอปล่อยให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมแทน
ไม่ขอพูดถึงเรื่องดังกล่าวอีกค่ะ
ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการไปสะดอกเคราะห์ก็ว่าได้นะคุณนะ